ตลอดข่าวอาทิตย์นี้พบกับสุดยอดมนุษย์ป้าที่มากับเสียงดนตรี มาลินดาเฮอร์แมนเน็ตไอดอลคนดัง
สุดทึ่งกับเด็กชายวัยหกขวบกับความสามารถที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้คุณ
ตลอดกินข้าวแช่แม่อ่อนเมืองเพชรของเด็ดที่ต้องชิม
พร้อมเสิร์ฟเมนูเด็ดที่คัดสรรจากหลากหลายภูมิภาค
ลอดข่าวข่าวสนุกสนุกมีสาระ อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา